ให้ตรวจสอบชานทัวร์หน่อยนะฮะ
โดยมีผู้หญิงสองคนเธอเดินทางจากนครพนม

แต่ปรากฏว่าโอ้โหไม่ได้รับการบริการที่ประทับใจเลย
ย่ำแย่มากตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ
เมื่อวานนี้นายนรงแสงอรุณผู้จัดการบริษัทชาญทัวร์จำกัดนะได้ชี้แจงถึงกรณีนี้แล้วนะครับ
กรณีที่โซเชียลเขาลงภาพแล้วก็ข้อความตำหนิการให้บริการของพนักงานรถโดยสารชานทัวร์ที่ไม่ห้ามปราม
ลูกค้าสูบบุหรี่บนรถ ทั้งยังชูนิ้วกลางให้กับลูกค้า
เมื่อลูกค้าเนี่ยลงจากรถแล้วยังเอากระเป๋าลงจากรถไม่ครบเลย แต่รถเนี่ยวิ่งไปแล้วออกตัวไปแล้ว ลูกค้าต้องวิ่งตามเอากระเป๋าอีกสองใบเนี่ยจากรถค่ะ
เอาลงมาให้หน่อยลงมาให้หน่อย ยังไม่ครบเลยจะรีบไปไหน ยังไม่ครบ
ปรากฏว่าพนักงานรถเนี่ยชูนิ้วกลางให้เธอทั้งสองคนนะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ถูกร้องเรียนในโลกโซเชียลเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะแล้วก็โชว์ตั๋วให้ดูเลยว่าเป็นของชานทัวร์นะครับ
โดยผู้จัดการบริษัทชานทัวร์บอกว่าอยากจะขอโทษผู้โดยสารทุกคนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยกรณีนี้เป็นรถทัวร์สายนครพนมระยอง ซึ่งพนักงานปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม
ส่วนการที่มีผู้โดยสารในรถสูบบุหรี่นั้น เนื่องจากพนักงานเนี่ยมีไม่เพียงพอจึงดูแลไม่ทั่วถึงเหรอ
อันนี้คนในโลกโซเชียลยังถามอยู่นะบนรถไม่น่าจะมีคนอะไรมากมายนะครับ
ไม่น่าจะมีผู้โดยสารมากมายขณะที่จะดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ทางผู้จัดการของชานทัวร์เขาบอกว่า
พนักงานอาจจะไม่ทราบว่ามีผู้โดยสารแอบสูบบุหรี่
รวมไปถึงการที่ไม่ได้แจกอาหารให้แก่ผู้โดยสารนั้น
ก็เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ในการแจกอาหารด้วยเช่นกัน

เออทำไมไม่มี นะครับ
แต่ตอนนี้ได้สั่งพักงานคนขับรถโดยไม่มีกำหนดแล้วนะครับ
แล้วก็เรียกเข้าอบรมเป็นกรณีพิเศษเพื่อปรับปรุงการให้บริการ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะครับ
คือคนขับช่วงนั้นวันนั้นเด็กรถเขาไม่ได้ไปมีคนขับสองคน

ทีนี้คนได้ลงกระเป๋า
ทีนี้ลงแล้วเขาคิดว่ากระเป๋ามันหมดแล้วไง แต่
พอพอผู้โดยสารเรียกว่าผู้โดยสารกระเป๋ายังหมด
ทีนี้รถมันเบี่ยงเข้าไปข้างในนะ เขาก็
เขาก็เลยไปขยับไปเพื่อชิดเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายใช่ไหมล่ะ
เขาก็มาประมาณว่าปะทะคารมกันนิดหน่อยประมาณนั้นแหละ

มันเป็นพฤติการส่วนบุคคลนะ
แต่ในนามบริษัทเราก็ไม่ปัดความรับผิดชอบให้ขอโทษ
โดยสารอยู่ครับ

เพราะผู้โดยสารรายนี้ต้องการที่จะเดินทางเร่งด่วน
แม้รู้ว่ารถเต็มแล้วแต่ก็ขอร้องให้ทางบริษัทรับขึ้นรถไปด้วย

ก็เลยต้องนั่งอยู่ตรงบันไดตรงประตูทางขึ้นนะฮะ
ซึ่งก็มีผู้โดยสารบางรายเข้าใจผิด
คิดว่าบริษัทปล่อยให้มีการขายตั๋วเกิน
ก็เลยนำไปโพสต์ประจานในโลกโซเชียลนะครับ
ซึ่งหากผู้โดยสารรายนี้ออกมาอธิบายความจริง
ทางบริษัทก็ขอบคุณมาก
แต่เบื้องต้นทางบริษัทก็เรียกพนักงานมาอบรม
และกำชับแล้วว่าห้ามรับผู้โดยสาร
เหนือจากการขายตั๋วผ่านเคาน์เตอร์
หรือรับผู้โดยสารกลางทางเด็ดขาดนะครับ
ขณะที่กรมการขนส่งทางบกได้สั่งลงโทษ
ทั้งรายบุคคลและก็สั่งลงโทษชานทัวร์แล้วเช่นเดียวกันนะครับ
พร้อมเรียกพนักงานของบริษัทเข้าอบรมด้วยนะฮะ